รายการนี้เกิดขึ้นจากความร่วมมือของกรุงเทพมหานครและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
คัดเลือกเรือพาย สิบหก ทีมจาก สิบ ประเทศทั่วโลกเข้าร่วมชิงชัย
โดยเฉพาะในการแข่งขันเรือหัวหงนะครับ

หัวเรือหงถูกติดตั้งต่อเข้ากับเรือพายขนาดสิบฝีพาย
เรือพายหัวเรือหงลำนี้เป็นเรือกลาง
ที่ใช้สำหรับการแข่งขันเรือภายนานาชาติ
ซึ่งโดยทั่วไปหัวเรือภายนานาชาติที่แข่งขันกันในทุกประเทศ
ลักษณะเป็นรูปหัวมังกร
แต่เมื่อมีการแข่งขันในประเทศไทย
หัวเรือมังกรจึงถูกปรับเปลี่ยนให้เป็นหัวเรือหง
ที่แสดงอัตลักษณ์ความเป็นไทย

ของการแข่งขันสุดยอดเรือสยาม
ที่จะจัดระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้
ซึ่งเป็นการแข่งขันที่มีเพียงหนึ่งเดียวในโลก
เวลาแข่งเรือนานาชาติเราใช้เรือกลาง
ก็คือเรือสวอนโบ๊ทเนี่ยคือเรือหง
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกทุกทีมจะใช้เรือประเภทเดียวกัน
เพื่อไม่ให้ได้เปรียบเสียเปรียบซึ่งกันและกัน

แต่เราเป็นสุวรรณหงส์ สุวรรณสุวรรณโบ๊ทอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นเรือหงส์
เพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยงามโดดเด่นตรงนี้จะมีมากกว่า

หรือที่อื่นก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นดราก้อน

นอกเหนือจากนั้นศึกชิงชัยเหนือลำน้ำเจ้าพระยา
ในครั้งนี้ยังได้รวบรวมเอาสุดยอดฝีภาย
ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย
มาร่วมสืบสารตำนานแข่งขันเรือยาวประเพณี

นับเป็นการรวมตัวของเจ้าลำน้ำทั่วไทย
เพื่อร่วมชิงชัยในศึกสุดยอดเรือสยามครั้งนี้
เรือเด็ดจากลุ่มเจ้าพระยา การเงิ
งั้นปีนี้เราก็พยายามจัดเป็นลักษณะที่ว่า
เอาเรือยาวประเพณีจากจังหวัดต่างๆที่สำคัญสำคัญในทั้งทุกภาค
ที่อาจจะเป็นแชมป์มาจากที่ที่ที่หลาย ๆ ที่เรามารวมตัวกัน
ปกติเรือยาวประเพณีมันจะวิ่งกันตามสายน้ำของแต่ละแต่ละแต่ละภาคนะฮะ

แต่ว่าคราวนี้ก็คือสุดยอด
ทุกเรือทุกลำมาแข่งกันที่นี่ก็คือสุดยอด
ใครชนะเลิศก็ถือว่าเป็นเสมือนหนึ่งเป็นแชมป์ประเทศไทยเหมือนกัน

ได้เข้าไปสนับสนุนการแข่งขันเรือยาวประเพณีในระดับภูมิภาคทั่วประเทศ

และพยายามผลักดันให้เป็นกิจกรรมที่สร้างศักยภาพด้านการท่องเที่ยว
เกื้อหนุนให้ระบบเศรษฐกิจมีความแข็งแกร่งมากขึ้น
จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ได้เริ่มมีแนวคิดการจัดกิจกรรมแข่งขันเรือภายนานาชาติ
เพื่อสร้างภาพจดจำการแข่งขันเรือภายในประเทศไทย
ให้เป็นที่รู้จักในระดับสากลมากขึ้น
และได้ดำเนินการจัดการแข่งขันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน
นับเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี
ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ได้ร่วมสืบสารประเพณีบนสายนาทีอันยิ่งใหญ่
สะท้อนถึงเอกลักษณ์วัฒนธรรม
และประเพณีวิถีชีวิตไทยให้ทั่วโลกได้รับรู้